เยอะที่จังหวัดปฐุมธานีไปที่วัดที่นี่จะได้ไหว้พระสามดี

เลยเหรอ สามมิติ อ้าวเดี๋ยวจะค่อย
เนี่ยฮะที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้นะครับประชาชนแล้วก็

ลามาก็มี ใช่ มากันหลายวิธี
ราบไหว้พระสามดี

อ้าวสามดีประกอบไปด้วย
หลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดี
มาไหว้ที่นี่เพื่ออะไรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต

แล้วก็ขอโชคด้วยขอโชคกับอะไร
ไอ้ไข่ ไข่มาอีกแล้ว
ที่วัดดอนใหญ่นะฮะแล้วก็พลาดไม่ได้ต้องไปดูอ่างน้ำมนต์ที่วัดดอนใหญ่นี่แหละ
เขาบอกว่าจัดให้แล้ว ไปไปดูกันเผื่อจะได้โชคได้ลาบว่าอย่างนี้นะครับ จ้ะ
คือผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามว่าเอ๊ะประวัติความเป็นมาสถิติ
ต้องว่ากันถึงเรื่องสถิติย้อนหลังเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่บ้าง
บอกว่ามีคนดวงเฮงดวงดีได้โชคได้ลาบรับทรัพย์ก้อนโตมา
จากที่เนี่ยหลายต่อหลายครั้งคือถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนั่นแหละ
หลายคนบอกว่าได้หลายสิบใบเลยแล้วก็นำประทัดมาแก้บน
นี่มีภาพให้ได้ดูด้วยนะมาแก้บนไอ้ไข่ทีก็ยิงทีก็เป็นหมื่นนัด
ไม่ได้ยิงปืนนะยิงประทัดจุดประทัดนี่แหละครับเนี่ย ปังปังปังไป
แต่ว่าบางคนเขาก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้านการงาน
แบบว่าอารมณ์ปิดยอดได้ตามเป้าหมายอะไรก่อนสิ้นปี
เขาก็มาแก้บนด้วยประทัดหมื่นนัดเช่นกัน
เสียงก็เลยดังสนั่นวันไหวไปทั่ววัดแบบนี้นะครับ
เอาล่ะพอหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเสียงประทัดที่จุดมันเงียบลง

ยังคงอยู่ที่นั่นยังไม่ไปไหนหัวใจฉันยังเป็นยา
ไปไหนต่อเราจะต้องดูอะไรต่อ

เลขท้ายปลายประทัด

คือผมจะบอกแบบนี้ละกันไอ้เลขปลายประทัดเนี่ยมันมีครบทุกเลข

คุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่าเลขไหนเป็นเลขที่ใช่เลขไหนเป็นเลขที่โดน
ผมบอกแบบนี้แล้วกันว่าเป็นเรื่องของความเชื่อใครจะเชื่ออันนี้ไม่ว่ากัน

เอางี้ละกันคุณอย่าไปทุ่มเทและให้ความหวัง

เพราะทุกครั้งที่หวังมากเชื่อผมเถอะครับ มันก็เจ็บ

แต่บางคนเขาบอกว่าเจ็บบ่อยค่อยชิน
เอาถ้าคุณจีนผมก็ไม่ว่าอะไรคุณ
อก็ว่ากันไปนะคะแต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อ